ดูเรื่องของฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพกันหน่อย ค่ะ
นี่ผ่านมาถึงได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะฮะ

ใครที่รอจะเขียนปรายศนียบัตรกับไทยรัฐและปรายศนีย์ไทย

เหลือแค่สองทีมอาเจนติน่ากับฝรั่งเศส
นี่นะฮะโอ้โหคือเมื่อคืนนี้เนี่ยฝรั่งเศสเอาชนะ
มามืดอย่างโมร็อกโกไป
แล้วไปเจอกับอาเจนติน่าของเมซี่นะครับ

เปเชของฝรั่งเศสฮะในลีกเอิงของฝรั่งเศส
แล้วเมซี่นี่ปีนี้สามสิบห้า

คุณผู้ชมลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยก็ได้นะ
ปีนี้เขาบอกเขาคงเป็นปีสุดท้ายของฟุตบอลโลก
แล้วเขาอายุสามสิบห้าแล้ว เขาก็ต้องเต็มที่สิพี่อุ๋ย
เขาได้มาทุกรางวัลแล้วบนโลกใบนี้รางวัลของฟุตบอลเนี่ย
รางวัลส่วนตัวรางวัลกับสโมสรที่เล่นแต่ไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลก
ถ้าไม่ได้แชมป์นี่โอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบดราม่าสำหรับเมซี่มาก
แต่ถ้าได้แชมป์ฟุตบอลโลกมันจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก

ทีมฟ้าขาวอาเจนติน่านะครับที่นำทัพโดยลีโอเนลเมซี่เนี่ยนะฮะ
รอบแบ่งกลุ่มนะครับอาเจนติน่านี่เก็บชัยชนะมาได้สองนัดนะครับ
ชนะเม็กซิโกกับโปแลนด์แต่นัดแรกเนี่ยโอ้โหเปิดสนามมา
แพ้ซาอุดีอาราเบียก่อนเลยแต่ว่ายังเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม ซี นะ
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายชนะออสเตรเลีย สองหนึ่ง
รอบรองชนะเลิศชนะเนเธอร์แลนด์นะฮะด้วยการยิงจุดโทษนะครับ

แล้วก็รอบรองชนะเลิศชนะโครเอเชียมา สามศูนย์
ส่วนฝรั่งเศสนะครับแชมป์เก่านะฮะแล้วได้กลับมาป้องกันแชมป์ด้วย
นัดสุดท้ายนี่ไปแพ้ตูนีเซียแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาเข้ารอบอยู่แล้ว
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายชนะโปแลนด์ไป สามหนึ่ง
รอบแปดทีมสุดท้ายชนะอังกฤษไป สองหนึ่ง

เอาชนะม้ามืดจากทวีปแอฟริกาอย่างโมร็อกโกไป สองศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
นะครับนับว่าเป็นทีมที่เก็บชัยชนะได้อย่างแบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องต่อเวลาไม่ต้องยิงจุดโทษ
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ใกล้รู้ผลแล้วนะครับว่าใครจะคว้าแชมป์มาครองนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ท่านผู้ชมเหลือโอกาสเพียงแค่สามวันเท่านั้น
นัดชิงชนะเลิศเนี่ยคือสิบแปดธันวาคมตอนสี่ทุ่ม
แต่ปรายศนียบัตรที่ท่านจะร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็ปรายศนีย์ไทย
ในการทายผลว่าใครจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
แล้วมีรางวัลถึงสิบห้าล้านกว่าบาทเนี่ยให้ท่านได้ลุ้นกันเนี่ยนะฮะ
ถ้าเป็นปรายศนียบัตรที่ท่านไปซื้อกับที่ทำการปรายศนีย์ทั่วประเทศนะ
ต้องส่งภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม คือวันเสาร์

แต่ถ้าซื้อออนไลน์กับทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์
ได้ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของคืนวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ก็ทั้งสองช่องทางไปเลยค่ะ

แล้วเชื่อไหมคุณเข็มมาสอนเราตรวจสอบไปยังปรายศนีย์ไทยนะฮะ
ทั้งสองช่องทางณขณะนี้มีคนซื้อปรายศนียบัตร
รวมกันแล้วเนี่ยแตะร้อยล้านฉบับแล้ว

พรุ่งนี้คาดว่าทะลุร้อยล้านแน่

เหลืออีกเนี่ยฮะสามวันเนี่ยทะลุร้อยล้านแน่

เพราะว่ามันแค่แบบแค่ส่งทีมไงมันโอกาสลุ้นมันเยอะมากเลยอะ

เทียบกับรางวัลมูลค่ารวมกันสิบห้าล้านกว่าบาทนะฮะ

บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้

ในการที่จะไป รถโชว์เดินสายเชิญชวนประชาชนในการทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
ว่าใครจะคว้าแชมป์มาครองเนี่ยของรางวัลอยู่ตรงหน้ารถยนต์ทองคำต่างนานาเยอะแยะไปหมดนะครับ
วันนี้ก็ไปเดินสายตามจุดสำคัญในเขตพื้นที่กรุงเทพนะฮะ
ศรีลมสยามสแควร์ พระรามเก้านี่แลนด์มาร์คจุดสำคัญต่างๆทุกภูมิภาคก็ไป

อ่าเดี๋ยวนัดชิงจะมาถึงแล้ว
ในช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกกับการทายผลนะครับแล้วก็ลุ้นว่าใครจะคว้าแชมป์เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้รู้แล้วมีอาเจนติน่ากับฝรั่งเศสไปชิงกันนะครับ
ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกทายผลได้สองช่องทางอย่างที่บอกนะครับ
ทางปรายศนีย์ไทยทุกสาขาหรือไม่ก็ทางปรายศนียบัตรออนไลน์ทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะครับ
ราคาฉบับละสองบาทนี่ฮะโค้งสุดท้ายนับถอยหลังสามวันนะครับ
หมดเขตส่ง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ถ้าไปรษณียบัตรต้องภายใน สิบแปดนาฬิกาของ สิบเจ็ด ธันวาคม
แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ได้ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ค่ะ
จะประกาศรางวัลนะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์หกหกนะ
หลังจากที่รู้ผลว่าใครได้แชมป์ฟุตบอลโลกแล้ว โอ้โหก็ยังว่ากว่าจะคัดเลือก
ทั้งซื้อปรายศนียบัตรกับปรายศนีย์ไทยหรือว่าพร้อมโพสต์นะ
ต้องคัดเลือกอีกนะ ค่ะ สมมุติถ้ามีร้อยล้านฉบับเนี่ย
กว่าจะคัดมาว่าใครตอบอาเจนติน่าหรือใครตอบฝรั่งเศส
แล้วถึงจะมาเนี่ยฮะแยกกองแล้วก็จับรางวัลกัน

ทุกฟุตบอลโลกมาโอ้โหสิบครั้งแล้วฮะ

ปีมีครั้งก็สี่สิบปีแล้วอะ
ทีนี้ท่านผู้ชมครับพาไปดูตรงนี้หน่อย
เมื่อการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือว่าฟุตบอลโลก
ปีที่แล้วตอนนั้นบราซิลเป็นเจ้าภาพ

ท่านนี้นะอยู่ที่ปฐุมธานี
นะครับคุณสมหมายนะฮะเป็นช่างแอร์ที่ปฐุมธานี

กับภรรยาคือคุณนัทธดา
ตอนนั้นน่ะทาเยอรมัน
แล้วส่งปรายศนียบัตรมาส่งมาหนึ่งร้อยใบ

บาทได้รางวัลที่หนึ่งเงินสดสิบล้านบาท

นี่เห็นไหมโอ้โหทุกวันนี้เนี่ย
คือคุณสมหมายบอกหมดหนี้หมดสิน
ชีวิตนี่พลิกฝ่ามือเลย

ปลดหนี้หนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิต

แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นช่างซ่อมแอร์เหมือนเดิมนะ

ก็ปลดหนี้ ไปปิดบ้านแล้วก็
ปิดหนี้รถบัตรเครดิตแล้วก็เหลือบางส่วน
พูดง่ายก็คือได้เกิดใหม่เลยอะไรอย่างนี้
หลังจากที่อยู่ในช่วงที่แบบโอ้แบบสุดจริงนะตอนนั้น

ก็ว่าจะส่งร้อยหนึ่งครับผม

อย่างมากอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ อ่า

ถ้ายังไม่มีสองทีมนี้อาเจนติน่าฝรั่งเศสไปซื้อเขียนใหม่ได้
ส่งข้อความกันมาแบบครึ่งพอกันเลยอะ